คุณคิงคุณขวัญคุณผู้ชมชอบกินสละไหม สลัด อ๋อสลัดจะเปรี้ยว ชอบ
หวานคนก็ชอบทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจลูกหลานเหมือนกันนะ
ต้องระวังนะคะคือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีอายุคนสูงอายุเนี่ย
บางทีต้องระวังเรื่องเม็ด เห็นรถ ambulance มาจอดอยู่หน้าบ้านไม่ดีแล้วคุณผู้ชม ใช่
อยู่บ้านคนเดียวที่เห็นเบลออยู่ด้านหลังนั่นน่ะสำลักกลางดึกเลย
ใครจะมาช่วยลูกหลานก็ไม่ได้อยู่ด้วย

โอ้โหเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ในพื้นที่ก็คือสพเมืองนครศรีธรรมราช

มาถึงปั๊บเจอศพของคุณตายโย
นายพินโยคูบูลอายุแปดสิบปีค่ะ
ลักษณะที่คุณตายโยเสียชีวิตนะนะ
ฟุบอยู่บนเก้าอี้พลาสติกแล้วหน้าคว่ำมาตรงแคร่ไม้ตรงนี้ค่ะ
แล้วตามร่างกายไม่ได้มีบาดแผลอะไร
น่าจะเสียชีวิตมาประมาณแปดถึงสิบชั่วโมงแล้วอะ
แล้วบนแคร่ไม้นั้นเจออะไรบ้างล่ะ
เจอเป็นผลสละเจอลูกสละเนี่ยวางอยู่
เจอสละช่อนึงแล้วเจอกองอาเจียน
ก็น่าจะคุณตาโยแกก็น่าจะแบบเหมือนกับสำลักอะเนี่ยค่ะ
แล้วก็แบบอาเจียนออกมาเป็นเศษผลลูกสลากองหนึ่ง

ถามญาติญาติบอกโอ้ตาโยเนี่ยแกเป็นหอบหืดนะ
แกมีโรคประจำตัวหลังจากที่แกเกษียณมาจากงานประจำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วแกก็มาอยู่บ้านนี้แหละ

กันหมดแล้วแล้วดูกล้องวงจรปิดที่บ้านตอนสองทุ่มยังเห็นคุณตานะตาแกเดินอยู่หน้าบ้านหลังจากนั้นก็คิดว่าตอนดึกกว่านี้
ตอนจังหวะกำลังเคี้ยวกำลังกินเนี่ยอาการหอบอาจจะกำเริบหรือเปล่า
เลยสำลักสำลักไปแบบนี้เม็ดสละไปติดคอ
แล้วก็มีจังหวะที่แบบพยายามจะไอจะอาเจียนผลสละมันออกมา
แล้วหลังจากนั้นก็เสียชีวิตนะคะไม่มีใครรู้หรอกตอนกลางคืนอะ
เพื่อนบ้านมาเจออีกทีตอนเช้าญาติเห็นว่าไม่มีบาดแผลการถูกทำร้ายอะไร
ก็ไม่ได้ติดใจนะคะแล้วก็จะนำร่างของคุณตาเนี่ย
ประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปดังนั้นเรื่องนี้เนี่ย
อย่างที่บอกว่าด้วยความที่คุณตาแกก็อยู่คนเดียวด้วยไง
ไม่ได้มีลูกหลานคอยดูแลต้องระวังนะคะ
บ้านไหนที่อยู่กับผู้สูงอายุบางทีเรื่องทานผลไม้อะไรพวกนี้
มันจะไปติดคอน้อยหนาสละกระท้อนอะไร อาหารทุกอย่าง
การเคี้ยวการกลืนพออายุเยอะแล้วก็จะต้องระมัดระวังเป็น พิเศษ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ